คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของเหตุบ้านการเมืองกัน

วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี
ผู้สื่อข่าวทุกสำนักไปอยู่ที่นั่น

นายยกรัฐมนตรีจะให้สัมภาษณ์เรื่องของการคุมเกมการเมืองอย่างไรบ้าง
ปรากฏว่าเช้าวันนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีไม่ตอบคำถามสื่อมวลชน
ที่สอบถามว่ารัฐบาลที่จะแต่งตั้งใหม่ในครั้งหน้า
จะมีชื่อของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบิ๊กป้อมอยู่ด้วยหรือไม่
และอีกรายชื่อที่สำคัญคือพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่ในรายชื่อของรัฐมนตรีด้วยหรือไม่
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ไม่ตอบคำถามเรื่องนี้
หลังจากจริงเมื่อวานอารมณ์ดีก็ตอบคำถามสื่อเยอะเลย
เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองแต่ว่าวันนี้นะครับก็ไม่ตอบคำถาม
เดินขึ้นไปประชุมคณะรัฐมนตรีเลยนะครับ
หลังจากที่ได้ชมงานที่หน่วยงานต่างเขามาเสนอให้นะฮะ
แหมคุณก็มันก็ลือหึงอย่างเมื่อวานเนี่ย
หลายหนังสือพิมพ์หลายฉบับที่เขาพาดหัวว่าหึง
ผลเอกประวิทย์จะวางมือทางการเมืองอะไรแบบนี้
ก็เลยอยากรู้คำตอบจากปากของพลเอกประยุทธ์นะคะ
เราไม่รู้จากปากของพลเอกประยุทธ์
แต่เราไปรู้จากปากของพลเอกประวิทย์เลยไหม

สื่อมวลชนจับจ้องถามหลายคำถามต่อพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ข่าวลือหนาหูเหลือเกินว่าท่านจะวางมือทางการเมืองนะครับ
ก็ผู้สื่อข่าวของเราไปถามพลเอกประวิทย
ตั้งแต่เช้านะคุณแปดโมงกว่าที่พลเอกประวิตรเดินทางมาถึงนะครับ

ผู้สื่อข่าวก็เลยแยบคำถามว่า
ท่านจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ไม่มียังไม่รู้เรื่องอะไรเลย

เมื่อถามว่าถ้ามีการทาบทามให้รับตำแหน่ง

ผลเอกประวิทย์มีปัญหาเรื่องสุขภาพ

เขายังไม่ให้เขาให้หรือยัง
ซึ่งผมก็แล้วแต่สุขภาพก็ไม่ได้เป็นอะไร
และยังไม่ได้มีการมาเทียบเชิญ

ในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยนะครับ

ตอบคำถามเรื่องเหล่านี้กันนะครับ
แล้วแต่
ก็เป็นอะไรสุขภาพเป็นอะไร แข็งแรงพร้อม

รู้ไม่รู้ ไม่มี มีการมาเทียบเชิญท่านไหมคะ ที่บอกว่าเริ่มมีการเมื่อวานนี้ท่านนายกบอกว่าก็มีการพูดคุยกันบ้างกับพรรคพลังประชารัฐเล็ก
การที่จัดตั้งรัฐบาลตรงนี้ท่านได้ไปพูดคุยด้วยไหมคะ ไม่คุย ไม่คุย ณวันนี้นี่แนวโน้มพลเอกประยุทธ์ก็มีมีเสียงสนับสนุนพอสมควรในการที่จะกลับมาเป็นนายกตัวท่านเองคิดว่าควรต้องอยู่คู่กับพลเอกประยุทธ์ต่อไปไหมคะ

ไม่รู้ไม่รู้จะตอบไม่รู้

ไม่รู้อีกไม่รู้

ดำรงตำแหน่งต่อหรือ เปล่าไม่รู้แล้ว แต่
ได้รับการทับทามหรือเปล่าไม่รู้นะครับ

คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมานะกระทรวงกลาโหม
ยังคงเป็นผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนาย
รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

อันนี้ข่าวออกมากระทรวงมหาทัย
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดานะครับ
แต่ถ้าหากว่าพลเอกประวิทธิ

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แล้วก็ผลเอกประวิทย์อาจจะเหลือแค่รองนายยก

แต่ก็อาจจะถูกมองว่าไม่ได้มาจากสอสอ

เมื่อวานนี้ขออภัยวันนี้นะครับเข้ารายงานเป็นสอสอ
ที่สภาพร้อมกับกล่าวถึงความชัดเจน

ก็คือนางกัญจนาศิลปอาชานะครับ

และไม่มีการตอบรองกระทรวงใดด้วยโดยคาดว่าพรรคชาติ
ไทยพัฒนาจะได้ข้อสรุปก่อนการเปิด

ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าต้องการที่นั่งของกระทรวงสองกระทรวง
อย่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับกระทรวงพัฒน์หรือเปล่า
มีการต่อรองอะไรกันหรือเปล่านี่ก็เป็นกระแสข่าวออกมานะครับ
ส่วนเรื่องของคุณอนุทินที่เราจับตามองมาทุกวัน
เมื่อวานก็มีการให้สัมภาษณ์สื่อด้วย
บอกว่ายังไม่ได้คุยกับคั่วไหนทั้งสิ้น
รอเรื่องของการประชุมสมาชิกพักวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมซะก่อน

ใช่คุณพูดถึงชาติไทยพัฒนาคุณพูดถึงภูมิใจไทย

คือสำหรับคนที่จะมาลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย

เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะได้กำหนดทิศทางของพักถูก
ว่าสุดท้ายแล้วจะไปทางฝากฝั่งไหนนั่นเอง